ก็ได้พี่อะเพราะว่ามันไหลมา อ๋อ บีโอ เท่าไหร่

ซี โอ ก็ต้องมากกว่าสี่ค่ะ
จะเป็นผลึก สีม่วง คือ ละลายใส่ถังใหญ่

อืม ยังข้นๆ นี่ มันอาจจะ นี่แหละค่ะ
การบริหารจัดการของประปาเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปวางแผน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

ตัวเหล็กแมงกานีสในระบบผลิตน้ำประปาค่ะ มาพิสูจน์ให้ดูว่าตัวน้ำที่ที่เกิดสีแดงที่เป็นกระแสหรือเป็นข่าวอยู่นั้น คือเกิดจากตัวด่างทับทิมนะคะ
ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรืออะไรทั้งหลายแหล่ค่ะ